ฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีก็ได้ส่งนักข่าวนะครับไปทำงานก่อติดสถานการณ์อยู่ถึงประเทศรัสเซียเลยทีเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณทางการบินไทยด้วยนะครับเพราะว่าทีมข่าวของเรานั้นได้รับการอนุเคราะห์จากการบินไทยในการเดินทางตลอดทั้งไปและก็กลับด้วยครับติดตามได้จาก
เมื่อมาถึงเคาน์เตอร์ก็ไม่ต้องต่อแถวยาวเหมือนผู้โดยสารทั่วไป เนื่องจากมีจุดรับกระเป๋าสำหรับผู้ที่เช็คอินผ่านทางอินเทอร์เน็ต นับว่าประหยัดเวลาได้มากทีเดียว
สำหรับเที่ยวกลับจากมอสโกเข้ากรุงเทพนะครับ การบินไทยก็บินตรงนะครับ กรุงเทพเลยนะครับถึงกรุงเทพประมาณเจ็ดโมง ก็ผู้โดยสารจะได้รับความสะดวกสบาย
กับกับเวลานะครับ แล้วก็เราบิน เรียกว่าบินตรงนะครับ ก็จะสะดวกกว่าการที่ต้องไปต่อเครื่องนะครับแต่ได้พักผ่อนเต็มที่ ทีมเราที่ดูแลนะก็สามารถให้คำมั่นสัญญาได้นะว่าบินกับเราปลอดภัยหรือว่าสะดวกสบายแค่ไหนครับ
ทั้งนี้ในช่วงฟุตบอลโลกตลอดหนึ่งเดือนกว่า
เส้นทางกรุงเทพมอสโกของการบินไทย
มีผู้โดยสารมาใช้บริการรวมทุกเที่ยวประมาณ หนึ่งหมื่น คน

ว่าเส้นทางนี้จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ตั้งแต่ในช่วงที่เตรียมการเปิดบอลโลก
ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
ก็มีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมา

มีทั้งผู้โดยสารที่มาจากเมืองไทยเอง

แล้วก็มีผู้โดยสารจะต่อเครื่องมาจากประเทศอื่นด้วยครับ
ในช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ

ให้บริการวันจันทร์พุธพฤหัสและเสาร์

เขาก็ได้มีการปรับปรุงและพัฒนา

ซึ่งตรงนี้เองคิดว่าจะส่งผล
สำหรับการท่องเที่ยวรัสเซียเอง
ภายหลังจากเสร็จสิ้นการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ
คนที่มาเที่ยวยังมอสโกหรือประเทศรัสเซียเนี่ย
คิดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน